สวัสดีครับ อ่าสวัสดีแขกรับเชิญก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมื่อวานบอกไปแล้วจัดกับคุณชนะก็บอกว่าเดี๋ยว
ริกากับตองจะมาเยี่ยมรายการนะครับเพราะว่าคิววันที่แปดมันไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยววันที่เก้าต้องสู้แล้วก็เลยให้เวลาในการพักผ่อนเตรียม
เตรียมงานสักนิดนึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คืองานเฟสออฟ
ก็คือเหมือนกับประกบคู่ที่แต่ละคนต้องเจอเดี๋ยวก็
เยือนรายการแล้วสดแบบนี้นะครับก็ข้อความทางไลน์ก็ส่งมาได้
ให้กำลังใจทั้งสองคนกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องสู้และมีศึกสำคัญมาก
ก็เริ่มคุยกันไปเลยแล้วกันนะครับการเตรียมงานถึงความพร้อม
แล้วก็เป็นตัวแทนของนักสู้ไทยนะครับที่จะต้องมาประกาศศักดาแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้อย่างของตองนี่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าถ้าชนะก็จะได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์โลก
ของริกะเนี่ยนะครับก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาคือไม่ได้เล่นเพื่อสร้างกระแส
แล้วก็แพ้ครั้งที่แล้วเธอกลับมาครั้งนี้เธอสู้ต่อ
คราวนี้ได้ข่าวว่าทั้งสองคนซ้อมหนักมาก

หายจากรายการสดของไทยรัฐทีวีไปเลยนะครับ

แล้วก็คือกลับมานี่นี่คือซ้อมต่ออีก
ก็ซ้อมต่อเรื่อยๆครับก็เตรียมตัวในช่วงอาทิตย์นี้ก็คืออาทิตย์ก่อนแข่งก็ยังคงซ้อมต่อไป
อ่าครับงั้นเดี๋ยวพูดถึงพวกภาพการซ้อมทีมงานขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วกัน
คือซ้อมไม่เหมือนมวยเลยนะก็จะมีหลักสูตรอย่างเช่นการการสร้างกล้ามเนื้อ อ่านี่อธิบายหน่อยครับเป็นไงอย่างเงี้ย

ใช่ครับ ก็เป็นหนึ่งสร้างความทนทานของกล้ามเนื้อความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งครับ
ซึ่งอย่างกรณีคือริกะคือไต่ตัวเพราะเราก็ต้องนึกภาพเวลามีการกอดรัดปล้ำกันนะครับ
เราไม่ใช่ลากคู่ต่อสู้ลงมาอย่างเดียวบางทีเราก็ต้อง

ใช่ต่อยเอาเอาตัวเองเรียกว่าไต่ไปรอบตัวคู่ต่อสู้เหมือนกันในสภาพที่เรียกว่าเสียอ่าเรา
คืออย่างนี้นี่ไม่ได้เตรียมกันก่อนว่าจะไต่ยังไงใช่ไหมคือลิกาก็ไต่ไปเลย
เพราะตัวผมเองก็ต้องยืนให้อยู่ส่วนลิกะก็ไต่ไปรอบๆ

อันนี้ครับ อันนี้คือ ปกติ ปกติเลย

เราก็จะไม่ใช้การล่อเป้าแบบฝั่งเดียว
แต่ว่าทั้งคู่สามารถซ้อมด้วยกันได้ไปพร้อมกันเลย

ใช่ครับก็คือสร้างความคล่องแคล่ว

อันนี้มันเป็นสูตรเฉพาะเฉพาะคุณสองคนหรือว่า

แต่ถ้าใช้วิธีการเป็นอย่างเงี้ย ให้นักกีฬากับนักกีฬาเลย
ได้ฝึกไปพร้อมกันแล้วก็นักกีฬาจะรู้จังหวะ
กันเองได้มากขึ้นได้ได้เจอกับจังหวะที่แปลก

เยอะ อ๋อเพราะเพราะเวลาเราซ้อมกับนักกีฬาคนอื่นๆ
จังหวะของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ใช่ครับผม

มันจะมีโอกาสเสี่ยงอุบัติเหตุได้ไหม?
อย่างของตองมีคิ้วแตกไหมครับสิ่งที่ที่ซ้อมมา
มีครับแต่ว่าคิ้วแตกนี่ไม่ได้โดนต่อยแตกนะครับ
คือแบบอารมณ์เหมือนกระโดดเข้าไปตอนชก

แต่ว่าเป็นเป็นคลาสมวยปล้ำค่ะ ก็คือมันก็
จะมีบางบางทีที่เราใจตรงกับ

เข้าไปรวบเอาจังหวะเดียวกัน

ผมก็หลุดไปสั้นเหลือแค่นี้เลย ไม่ใช่ ยัง
ยังมียังมีรอย ยังมีรอยอยู่ค่ะ

นะครับหน้าผากหน้าผากจะกว้างหน่อย

คุณเคยโมโหคุณแล้วกระโดดถีบตรงข้างถนนเลยนะ

แล้วก็มีการเทคดาวน์ใช่ไหม ครับ
คือการเทคดาวน์ในเรื่องของการทุ่มเนี่ย

ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ยังน้อย

ตอนฝึกให้กันณวันแรกกับปัจจุบันเนี่ย

ว่าคุณดีขึ้นนะหรือว่าเราต้องเพิ่มอะไรอีกครับ ก็

ก็คือรูปอ่าเรียกว่าไง

รูปแบบการทุ่มก็จะมากขึ้นไม่มีแค่การ
ยกทุ่มปัดขาขัดขาอะไรแบบนี้แล้วครับผม อืม
ของทิกะนี่ดูจะพัฒนาขึ้นมากนะ

จริงน้ำหนักขึ้นไม่เท่าไหร่กล้ามเนื้อขึ้นเนี่ยน่าสนใจ
ถ้าเพิ่มกล้ามเนื้อก็มันจะทำให้แข็งแรงขึ้นด้วย
แต่ว่ามันก็ยังถือว่าก็พัฒนาขึ้นนะคะ
สองกิโลนี่ผู้หญิงเพิ่มขึ้นมาง่ายไหมครับเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว
ง่ายเลยค่ะเพราะว่าต้องกินเยอะมากแล้วก็ต้องออกกำลังหนักมากขึ้น
ก็คือต้องซ้อมหนักขึ้นเพราะว่ามันกว่ากล้ามเนื้อจะสร้างได้
มันไม่ได้มาแค่แบบอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนนึง

อย่างผู้หญิงอย่างพีชออกกำลังกายก็จะรู้ดี
อย่างผู้ชายถ้าแบบว่าอ้วนขึ้นเป็นไขมันมันยังมีความแข็งแรง
ข้างในแต่ของผู้หญิงนี่คือแบบถ้าอ้วนแล้วมันจะเพละไปเลยอะ

ก็คือก็ก็เคยคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดจะชกเนี่ยก็
ก็คือการกระโดดขึ้นไปแล้วก็เนี่ยค่ะหักแขนคู่ต่อสู้กลางอากาศแบบนี้
เหมือนผมเคยเห็นเหมือนเคยอัมบาที
รู้สึกจะจะหมุนแบบนี้หรือเปล่า
ใช่แต่ว่า ไม่ไม่ไม่ได้ยืนขึ้นมาค่ะ อันนี้คือแบบกระโดดแล้วก็ลากเขาลง ไฟต์หนึ่งมั้งแต่มันไม่ติด บินไปหาเลย
ใช่ อืม แล้วคู่ต่อสู้ต้องดิ้นอย่างนี้ด้วยใช่ไหม ตอนนี้ นี่คือทีเด็ดของผมเองฮะ ชื่อท่าแมงสาบนอนตายนะฮะ เออ
ถ้าโดนก็ต้องดิ้นแบบนี้นะครับ อ๋อเนี่ยนะครับเอาลองดูถ้าจังหวะได้จะได้เห็น
อันนี้ไม่ได้โปรโมทคือคือมันไม่ใช่การโชว์มันคือการต่อสู้จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันคงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ใช่
ไฟล์ที่ผ่านมาพูดถึงซะหน่อยทั้งคู่เลยนะครับการต่อสู้ของของตองนี่ก็ลูกเข่า
เห็นไหมครับ เข่าพิษดาร
มันเป็นยังไงลูกเข่ามันไม่เหมือนมวยไทยเหรอ
จริงอย่างที่เคยบอกไปก็คือจริงมันก็เป็นเข่าในที่เราฝึกกันในมวยไทยในศิลปะสู้ทั่วไปเนี่ยแหละครับ
อย่างเช่นบางทีคู่ต่อสู้เขาเอาหัวลงมาต่ำเองว่าเขาต้องการจะมารวบขาเรา
เราอาจจะใช้สามารถกดหัวแล้วก็เข่าได้แบบที่เราเคยเห็นกันอย่างเงี้ยฮะ

โดนแล้วนี่มึนนะดาวขึ้นอะ
นี่อย่างล่าสุดไฟล์ล่าสุดนี้เจอกับเจอกับซิงมีนาคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนักสู้ชาวอินเดียครับก็เขาก้มมาหาเราเราก็เลยสามารถกดศีรษะแล้วก็เข่าได้
ก็จะเป็นรูปแบบที่น่ากลัวกว่าโน้มมาตีเฉยๆเพราะว่าเรากดลงไปหาเขาเลย
คืออย่างนั้นของมวยไทยคือแม่นไม่แม่นมันอยู่ที่เราก็ควบคุมด้วยมือ
แต่อันนี้ถ้าจังหวะได้ปุ๊บต้องออกให้เร็ว
ใช่ครับเป็นจังหวะบวกเลยทีเดียว
หรือว่าคิดเองว่านี่แหละจะเป็นท่าไม้ตาย

แต่ยากนะของผู้ชายนี่ยากมาก จริง
ยิ่งยิ่งชกยิ่งอ้วนนะโดดไม่ขึ้น

อันนี้ก็เพิ่มเหมือนกันแต่นี่เพิ่มมาในพิกัดที่ใหญ่เลยโอ้โหยิง

นะครับก็เป็นไฟล์ที่แฟนจะได้ดูของดีแล้วกัน
เราก็บอกอย่างนั้นนะครับวันที่เก้าก็เน้นย้ำกันหน่อย

เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็ยังมีเรื่องราวที่ต้องคุยกันอีกมากมาย
เฉพาะคู่ต่อสู้ของครูตองนะครับ
ซึ่งแฟนบอกว่าเป็นไฮไลท์เลย

แต่ว่าฟอร์มจะเป็นยังไงเดี๋ยวครูตองจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ

กลับมานะคะยังพูดคุยกันอยู่เหมือนเดิม
อีกหนึ่งอย่างที่อยากรู้นอกจากการแข่งขัน

การเปิดตัวครั้งนี้เป็นยังไง คู่นี้นี่คือฮาทุกครั้งช่วงหลัง
แล้วแบบเปิดออกมาโอ้โหมันแบบประทับใจ
คราวนี้มีทีเด็ดแบบมีกิมมิกอะไรในการเปิดตัวคะ

คิดยังเอาผู้ชายคิดยัง อ่า

อันนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ

ปกติจะแบบชอบได้หน้างานตลอด

คือจังหวะหน้างานคือถ้าไม่เอาวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
อย่างนี้เนี่ยของตองเนี่ยอันนี้หน้างานไม่ได้ ครับ

เกมอนเนี่ยที่แบกโปเกมอนแบกชุดตามไป อ่า ใช่ครับแต่ว่าเราวางแผนเราวางแผ อ๋อคือเพื่อน นะช่วยบอกว่าอยากได้แบบนี้
นกันก็ได้ประมาณอาทิตย์สุดท้ายพอดี แต่ก็คือแบบตามเตรียมเตรียมเองไม่ทันแล้วต้องบินไปก่อน ครั่ บ ใชค่ะของ ลิ ลิกานี่หน้าหน้างานแบบไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เลยเหรอ อืมแต่ของของริ กะนี่ก็ โอ้โห ส่วน อ่าก็เตรียมแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบไม่ไม่ได้คิดมาเผื่อแบบว่าเฮ้ยอะแบบครั้งหน้าที่ฉันไฟ ฉันจะต้องอย่าง นี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้อ่า นี่ไงบรูซลีอย่างเงี้ยจริงอันนี้นี่คิดก่อน
นานไหมคะ ไม่นานเลยค่ะก็ก็ ครับ อันนี้ก็เหมือนคิดว่าไปมาเก๊าก็เหมือนมาเก๊าฮ่องกงก็ เป็นแหล่ง ที่มาของบรูซลีอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะ อ๋อ อ่าอ่าอ่าครับ มัน
กลายเป็นจุดขายของทั้งคู่ไปแล้วนะนอกนอกเหนือ จากฟอร์มเออ ฟอร์มคราวนี้นี่รอดู
อย่ากดดันสิ เอาแล้ว แต่ได้ดูได้ดูสดๆสองคนนี้นะครับก็นั่นแหละทางหน้าจอไทยรัฐประมาณสามทุ่มเดี๋ยวก็จะเป็นไฮไลท์ เรา ค่ะ
ก็จะเตรียมแต่ยังไงรบกวนนิดนึงถ้าเกิดชัวร์แล้วส่งมาบอกหลังไมค์หน่อยจะได้อธิบายถูกไม่ใช่ว่าโผล่มามาเห็นนี้ อย่างเงี้ยเรารู้จัก บรูซ ลีหรือว่าโปเก มอนรู้จัก อ๋อเอางี้ เดี๋ยวเห็นเห็นแล้วอธิบายถูกแน่นอน อ่า ใช่ โปเกมอนรู้จัก

คือแมสพอที่ทุกคนจะรู้ อย่างนี้ไงเวลาเวลาจะเลือกเปิดตัวอะไร

จะเป็นนักสู้มันไม่น่ามาถึงขนาดนี้ได้วันนี้

คนที่เชียร์เราได้เห็นสิ่งที่เขาอยากเห็นอยากจะอยากจะพิสูจน์
เป็นทางเลือกที่นักกีฬาไทยสามารถทำได้
นักกีฬาไทยมีความสามารถที่จะทำอย่างนี้
และอยากจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ถ้าเขาจะอยากจะ มองหาความสุขความสนุกใหม่ๆในการดูกีฬาการต่อสู้ครับ

แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนนะคะแบบลองเปิดใจ

เขาก็จะแบบบอกว่าเออมันเหมือนกับแบบผู้หญิงตบกันหรือว่าแบบหมูกัด

แต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาศึกษากฎกติกานิดนึง
จะรู้ว่าจริงแล้วมันมันสนุกสนาน
แล้วมันก็มันได้เปิดโอกาสให้ทุกคน
ที่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่หลากหลายแตกต่างกันเนี่ย
มา มาสู้กันในกติกาเดียวกันได้
ซึ่งมันถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่เนาะ
แต่ทั้งที่มันจริงมันมีมามายี่สิบกว่าปีแล้ว

ตอนแรกพิชชี่เคยดูในทีวีคิดว่าน่ากลัวเหมือนกัน
แต่พอไปได้ดูติดขอบสนามติดขอบเวที

ก็เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเขาก็มีสมัครเล่นแล้ว

เคยลองซ้อมกับลิกะทีนึงเห็นเห็นนางหน้าแบ๊วๆแบบนี้พอเข้าสยองเลย
เอาเขาเป็นนักกีฬาอาชีพไงนะครับเป็นธรรมดา
ฝากถึงหน่อยแล้วกันนะครับในช่วงท้ายคำว่า ฮีโร่ของคนในชาติ
คือวันแชมป์ชิปต้องการจะสร้างฮีโร่ของคนในชาติความหมายของตองณเวลานี้ฮีโร่ของคนในชาติคืออะไร
ตอบเป็นนางงามใช่ไหมโอเค จริงฮีโร่ก็คือคนที่ น่าจะกล้าทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แล้วแต่
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น คือสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาด
อะไรสำหรับตัวผมเองจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นในการเลือกเส้นทางนี้แต่ว่า ถ้าผมทำแล้วมันเป็นเป็นอะไรที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าที่จะ หลุดออกจากกรอบของตัวเอง
หลุดออกจาก comfort zone แล้วไปทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ผมว่าทุกคนที่ทำอย่างนั้นอยู่ก็ได้เป็นฮีโร่ได้ครับผม
ค่ะ ก็สำหรับลิกะฮีโร่ก็คือการที่ นอกจากนอกจากที่บอกว่าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นมันต้องเกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วย
ซึ่งการที่เราเป็นนักกีฬาตอนนี้คือเราไม่ได้ทำเพื่อแค่แบบเลี้ยงปากท้องตัวเอง แล้วก็ อาชีพตัวเอง ครับ
แต่เราก็ทำเพื่อวงการกีฬาของไทย แล้วก็อยากจะสนับสนุนเยาวชนไทย หรือว่าคนที่สนใจในกีฬาตัวนี้
หันมา ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับนี้เหมือนที่เรามีโอกาสเนี่ยค่ะก็คือการเป็นฮีโร่ค่ะ
ครับก็ติดตามกันได้นะครับย้ำโปรแกรมมาหน่อยนะครับเก้าธันวาคมวันเสาร์นี้นะครับ
วันแชมเป็นชิปที่ประเทศไทยของเราซึ่งมาทุกครั้งก็เป็นงานใหญ่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
นะครับที่มาจัดกันแล้วก็ผมว่ากระแสดีขึ้นเรื่อยนะครับที่สำคัญไม่ใช่มีแค่สองคนนี้
เราก็มีมาแล้วเมื่อวานเราออกสกรูปนะครับของกฤษฎาคงศรีชายแล้ว
เรายังมีสะเก็ดดาวเพชรพญาไทยเรายังมียอดสนั่นนะครับแล้วก็มี ครูรงเดชดำรงด้วยนะครับ
แต่ว่าสำคัญทุกไฟล์นะครับไม่ว่าใครจะชิงแชมป์โลกไม่ชิงแชมป์โลกอะไรก็ตาม
ติดตามเชียร์กันได้ถ้าไปได้ก็ไปที่แมทอารีน่าเมืองทองธานี
ไปไม่ได้เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องรอบขอบสนามนะคะ
ช่วงต่อไปบันเทิงรออยู่แล้วนะคะมีเรื่องราวทิปอิ่มบุญตามภาษาพ่อลูกของจ๊ะอาสยาม
แล้วก็ความรู้สึกของโตโน่หลังจากไปร่วมวิ่งกับพี่ตูนวิ่งเสร็จแล้วก็ยังช่วยสมทบทุนด้วยค่ะ
ติดตามได้ในช่วงหน้าช่วงนี้เราทั้งสี่คนและทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป